เดือนที่ผ่านมานะคะในโรงพยาบาลสามโคก
และโรงพยาบาลคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
มีคนร้ายเข้าไปก่อเหตุทั้งลักทรัพย์แล้วก็ชิงทรัพย์มาแล้วสามครั้ง
ตำรวจก็พยายามจับกลุ่มตัวนะคะแล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิด
ปรากฏว่าเห็นแต่ตำรวจเดินเข้ามา
สงสัยนี่แหละอาจจะเป็นตำรวจปลอม
สรุปสุดท้ายนะคะตอนนี้ตำรวจจริงสามารถจับตำรวจปลอม
ก็คือเขาใส่ชุดตำรวจเข้ามาก่อเหตุลักทรัพย์ในโรงพยาบาลในสามครั้ง
ตอนนี้จับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะผู้ต้องหาสองคนนี้คือ
นายพิทักษ์วงภูลผลและนายสถาพรเทพอารี
แต่เอาชุดตำรวจจริงมาใส่นะคะ
ทั้งสองคนนี้ร่วมกันก่อเหตุรวมสามครั้งค่ะ
โดยหนึ่งในผู้ก่อเหตุจะแต่งเครื่องแบบตำรวจเป็นสายตรวจด้วยนะ
ทั้งสองโรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลสามโคกแล้วก็คลองหลวง
ได้ของตั้งแต่ชิ้นเล็กไปจนถึงชิ้นใหญ่
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กไอแพทโทรศัพท์มือถือ
กระเป๋าสตางค์และใหญ่ที่ใหญ่นี่บอกใหญ่จริงนะ

ได้รถยนต์ไปหนึ่งคันก็เคยมาแล้วนะคะ
รวมทั้งเคยกระชากสร้อยผู้เสียหายด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างปลายเดือนมกราคมถึงกลางเดือนมีนาคมปีนี้
สถานที่เกิดเหตุโรงพยาบาลสามโคกและคลองหลวง
หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
ไปตามรวบตัวได้ที่บ้านพักย่านอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทีนี้จากการสอบสวนนายพิทักษ์วงหนึ่งในผู้ต้องหา
ซึ่งนายพิทักวงศ์นี่แหละเป็นคนที่สวมเครื่องแบบตำรวจ

ขโมยชุดตำรวจมาจากแฟลต์ตำรวจสพสามโคก

ก็เป็นคดีที่เราเคยเล่าให้ฟังไปแล้วก็เชื่อมโยงไปนะฮะ
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้าย

แล้วก็มีตำรวจจริงเขาไปแจ้งความเหมือนกันว่า
ตำรวจของผมหายเครื่องแบบผมหาย
ผมตากไว้ที่แฟลต์มันหายไป
ก็เลยต้องมีการเชื่อมโยงว่าสุดท้ายคนร้ายไปขโมยชุดตำรวจ
แล้วไปขโมยของในโรงพยาบาลหรือเปล่า
มันมาเจอกันตรงกลางมันมาพอดีกันตรงกลาง
ก็คือเขาไปขโมยชุดของตำรวจที่สพสามโคก

เพราะเขาบอกว่าตัวเองเคยเป็นตำรวจอาสานะ
ของชุมชนสพคลองหลวง
ก็เลยทำให้รู้ว่าการแต่งชุดตำรวจ
เดินเข้าไปตามสถานที่ต่าง
โดยเฉพาะสถานที่ราชการจะไม่ค่อยมีใครสงสัย

ทำให้มีความย่ามใจเข้าไปก่อเหตุดังกล่าวรวมทั้งหมดสามครั้งนะคะ
ส่วนนายสถาพรที่เป็นเพื่อนถูกชวนมาร่วมในการก่อเหตุ
ตำรวจสอบประวัติย้อนกลับไปทั้งสองคนเลยนะคะ

ในข้อหาชิงทรัพย์และทำร้ายผู้เสียหาย
จากนี้มีข้อหาวิ่งราวทรัพย์ด้วย
หลังจากพ้นโทษออกมาก็มาก่อเหตุ
ลักษณะเดียวกันแบบนี้อีกแล้วค่ะ
และคดีนี้ก็โยงไปถึงอีกหนึ่งคดี
คุณรู้ไหมเพราะว่ามีการพบรถกระบะคันหนึ่งเนี่ย
อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพญา
เหมือนว่าตกลงไปตามไหลทางที่แถวอายุทยา
และมีหมวกกันน็อกสีทองของตำรวจเนี่ย

ตอนแรกเขามองว่ามีการฆ่าตัวตายหรือเปล่า
หรือว่ารถเสียหลักเกิดอุบัติเหตุแล้วลงไปข้างทาง
แต่ทีนี้ไม่มีคนไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งว่า
รถของตัวเองตกข้างทางหรือตัวเองตกน้ำเลย
สรุปแล้วนะฮะก็รถคันที่ตำรวจปลอมขโมยไป
เขาเอาไปทิ้งไว้ตรงนั้นเพราะกลัวความผิด

แต่รถมันไม่ไหลลงน้ำมันจอดอยู่ไหลทาง
ทีนี้ตำรวจโอ้โหเชื่อมโยงเหตุการณ์ทั้งหมด